ต่อที่เรื่องของการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดกันบ้างนะครับ

ต่อชะดอมีการออกไปลาดตระเวนไปพบยาบ้าซุกในป่ากล้วยนะครับ
ยึดยาบ้าได้กว่าสองแสนเมตรครับ
ขณะที่ตำรวจปราบรามยาเสพติดไปจับกลุ่มขบวนการลักลอบค้ายาเสพติด
ของกลางเป็นยาบ้าได้กว่าเจ็ดแสนเมตรครับ
นายสุพิษระคังทองเป็นชาวระยองครับ
นายรัชวัฒนากรธนทรภัยศาลครับ
นายนิพนธ์แก่นโตซึ่งเป็นชาวจังหวัดลบบุรี
แล้วก็นายกิติศักดิ์เอื้อนสุภาเป็นชาวจังหวัดเพชรชบุรีครับ
ถูกตำรวจจับได้พร้อมของกลางยาบ้ามรวมกว่าเจ็ดแสนเมตร

รถบรรทุกพ่วงรถกระบะรถยนต์อีกสองคัน
และโทรศัพท์มือถือหกเครื่องครับ
โดยตำรวจปรับรามยาเสพติดได้ติดตามรถบรรทุกเข้าสารที่มีนายสุพิษเป็นคนขับขี่
หลังสืบทราบมาว่าจะมีการนำยาเสพติดไปส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่ภาคกลาง
เมื่อนำรถเข้าไปถึงจุดตรวจโดยละเอียดนะครับในด่านห้วยไร่จังหวัดแพร่
พบยาเสพติดซุกซ่อนในข้าวสารจำนวนมากครับ
จึงติดตามขยายผลจับกลุ่มนายรัชวัฒน์ขณะที่ไปรับของในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ขยายผลไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เหลือพร้อมกับยึดของกลางได้ทั้งหมด
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า
จากการสืบสวนผู้ต้องหานะครับก็ให้การว่ารับยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
และเตรียมส่งไปขายในจังหวัดท่องเที่ยวทางภาคใต้ครับ
ส่วนที่จังหวัดพยาวครับนายนพฤษศิริโกศลนายอำเภอเชียงคำพร้อมด้วย
พันธุ์ตำรวจโทกฤษดาใจแก้วผู้บังคับการกองร้อยทหาร
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก ร่วมกันแถลงข่าวตรวจยึดยาบ้าสองกระสอบปุ๋ยครับ
รวม หนึ่งร้อยสิบเก้า มัดเกือบ สองแสนสี่หมื่น เม็ดจากขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่
หลังจากที่ชุดลาดตระเวนของตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก ออกตรวจแล้วก็ติดตามขบวนการค้ายาเสพติด
พบว่ามีการขนย้ายยาเสพติดมาในพื้นที่เพื่อส่งมอบให้กับเครือข่าย
ออกติดตามจนทราบว่ากลุ่มขนยาเสพติดได้หลบหนี
โดยทิ้งยาเอาไว้ในป่ากล้วยนะครับท้ายหมู่บ้านที่ทุ่งมอกตำบลเชียงปานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนเพื่อติดตามคนร้ายและนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ